เบรกนี้ยกมือไหว้สาครูบาอาจารย์ สาธุ
จะบอกเลยนักแสดงนักร้องเนี่ยเขาเป็นสิทธิ์

จะทำอะไรเนี่ยต้องนึกถึงครูบาอาจารย์อย่างหญิงลี
หญิงลีศรีจุมพลในฐานะนักร้อง
มีแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นที่เคารพรักอยู่แล้ว
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกำลังจะมีผลงานการแสดง
แล้วใครล่ะใครล่ะที่คอยยึดเหนียวจิตใจ
เธอเลยขอฝากตัวเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของคุณมิตรชัยบัญชาค่ะ

เดินทางไปที่ศาลของพระเอกหนังไทยตลอดการ

จุดที่คุณมิตรนั้นเสียชีวิตจากการถ่ายทำภาพยนตร์ค่ะ

ไปกราบสารพ่อมิตรชัยบัญชา
จุดที่ท่านจากไปขอให้ท่านให้พรให้หญิงลี
มีพรสวรรค์ในการแสดงด้วยเถิดค่ะ
ที่บอกว่าขอให้มีพรสวรรค์ในการแสดง

และละครเรื่องนี้ค่ะก็เป็นงานแสดงในชีวิตของตัวหญิงลีนะ
ที่หลังจากโลดแล่นในวงการเพลงมาถึง

ลีบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะเออเธอ
เชื่อเรื่องของสิทธิ์มีครูนี้มากเลย
ในบทบาทการเป็นนักร้องเนี่ยเธอก็ไปไหว้ขอพรแม่พึ่ง
ขอให้ตัวเธอประสบความสำเร็จค่ะ

ทีนี้พอได้หันมาจับงานแสดงเป็นครั้งแรกบ้าง
เธอเนี่ยตั้งใจเลยตั้งใจเดินทางมาขอพรที่ศาลของมิตรชัยบัญชา

หวังว่าจะให้ดวงวิญญาณของคุณมิตรนะ

ขอให้เข้าถึงตัวละครแสดงได้สมบทบาท
แล้วก็ประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงค่ะ
พอไปไหว้แล้วอะค่ะ ความมั่นใจเกิดขึ้นเลย
มั่นใจเลยอะหลังจากที่ไหว้เสร็จปุ๊บมีความภูมิใจ
แล้วก็เหมือนสื่อสารสายตากับภาพของท่าน
หุ่นปั้นของท่านเป็นเหล็กเป็นเหมือนโลหะ
ก็ขอพรว่าคือขอให้หนูมีความสุขในการทำงาน
ทำงานแสดงตรงนี้

ขอให้เป็นที่ยอมรับในสายตาของคนชม
หญิงมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นมาเลยว่า
ฉันได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว

หญิงลีรู้สึกว่าหญิงลีมั่นใจ
นะคะคุณผู้ชมค่ะในการรับบทร้ายครั้งแรกนี้มากขึ้น
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยขอซะเลยนะคะ
ขอดูซะหน่อยบทบาทเป็นยังไงที่หญิงลีเขาเล่น
ฝากติดตามผลงานละครเรื่องแรกของเธอกันหน่อยจ้ะ
ถึงแม้ฉันจะเป็นนักร้องมา
ฉันก็ได้มาเล่นละครเรื่องแรกเรื่องเนี้ย
บุญสิตาก็ต้องขอฝากไปทางช่องไทยรัฐบันเทิงแล้วล่ะค่ะ

หญิงลีเธอหรือจะมาแสดงสู้กับฉัน

ฉันบวกเลขไม่ถูกด้วยหญิงลี

เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้หญิงลีนะคะ

ตอนแรกที่หญิงลีปฏิเสธรับงานแสดงมาตลอด
เพราะอะไรรู้ไหมมันมีปมด้อยนางคิดว่านางไม่สวย
สวยจะตายหญิงลีเออ
นางคิดว่านางแบบหน้ายาวแบบนี้อุ้ยฉันจะแบบว่า
อยู่บนเวทีมันมั่นใจมากกว่ามันแบบว่าแสงมันส่องมันมั่นใจมากกว่าแบบนี้ไงเออ
แต่พอผู้ใหญ่เขามาถามอีกทีนะคะว่าเออลาลาอยากแสดงอีกไหมล่ะ
โอกาสมาแล้วเอาไงดี
เออนะพอเปิดกล้องถ่ายทำได้ก็ได้คำชมจากผู้กำกับก็ซื่นใจเลย
หญิงลีทำการบ้านเยอะมากดูละครเยอะนะดูดารานักแสดงที่เขาเก่งเนี่ย
ดูเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเธอทำการบ้านมาดีนะ
ขอให้ประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะคะ

นางร้ายหน้าใหม่ของวงการนะต้อนรับหญิงลีศรีชุมพลนะคะ